มีเรื่องของการทวงเงินทวงเงินพนันกันติดหนี้พนันกัน
แต่ตอนมาทวงกันก็เมาเหมือนกันค่ะทีนี้ก็ยิงกันเจ็บสิฮะ

ปฐมพยาบาลด้วยจะพาตัวส่งโรงพยาบาล

ให้สติกันอย่าหลับนะอย่าหลับนะ อืม

กับสามไม่รู้ยังไง เขาอาจจะเป็นกุศโลบายอะไรของเขาก็ได้นะครับ
นายสำริทบุฒนาอายุสามสิบห้าปีครับ ถูกยิงนะฮะเข้าที่ต้นขาซ้ายนะครับ
เลือดเนี่ยกระจายเต็มพื้นไปหมดนะฮะญาติญาติกับเพื่อนเพื่อนก็พยายามเรียกให้มีสตินะครับ
แล้วก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลกู้ภัยก็มาช่วยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ครับ
หน้าตึกแถวสองชั้นตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
นี่ครับท่านผู้ชมครับคนก่อเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกไม่ใช่ใครที่ไหน
นายประสงค์หรือว่านายน้อยอายุหกสิบปีนะครับเป็นคนรับจ้างขับรถส่งน้ำแข็งของโรงงานที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ก่อเหตุแล้วก็หนีไปนะครับ พยานบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับก่อนเกิดเหตุ
นายน้อยนะฮะซึ่งก็เมาอยู่แล้วนะครับขี่จักรยานยนต์มาหานายสำริดคนเจ็บ
มาถึงก็มานั่งพูดคุยกันเรื่องซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่นายน้อยเนี่ย อ้างว่าตัวเขาเนี่ยถูกรางวัลที่ซื้อกับนายสำริด ก็เลยมาทวงเงินจากนายสำริด
แต่นายสมฤทธิ์บอกว่าไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ซื้อไม่ใช่เหรอนะจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกัน
นายน้อยก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปนะฮะก่อนออกไปขู่ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาเนี่ยโดนแน่นะฮะ
ผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีนายน้อยย้อนกลับมาอีกครั้งครับ กลับมาถึงเที่ยวนี้จอดจักรยานยนต์ห่างจากที่เกิดเหตุสักหนึ่งร้อยเมตร
แล้วเดินมาถึงเนี่ยถือปืนมาด้วยยิงใส่นายสำริดหนึ่งนัดกระสุนเข้าต้นขาซ้ายนะครับแล้วนายน้อยก็วิ่งกลับไปที่รถขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ฮะ ไม่รู้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันที่ไหนยังไง ถ้าถูกก็ต้องไปขึ้นกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้อืม ใช่
นี่จะนายน้อยจะมาขึ้นกับนายสำริด ขึ้นเงินกันไม่ได้ฮะไม่รู้เขาแทงกันแบบไหนหรือซื้อยังไงก็ไม่รู้นะก็เลยยิงกันบาดเจ็บนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับหน้าห้องแถวเนี่ยมีคราบเลือดอยู่นะฮะคราบเลือดของคนเจ็บตรงนี้นะครับ เพื่อนบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนก่อเหตุมาที่บ้านคนเจ็บรอบหนึ่งก่อน แล้วก็ทะเลาะกันนะมีปากเสียงกันนะครับตอนนั้นเพื่อนบ้านแถวนี้บอกก็ไม่ได้สนใจ
ครับเสร็จแล้วเขาก็เขาบอกว่า

มีแม่ค้าส้มตำคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์นะครับ

ชาวบ้านหลายคนนะรวมทั้งนายน้อยคนก่อเหตุด้วย
เขานั่งรวมตัวกันอยู่ที่หน้าบ้านนายสมฤทธิ์คนเจ็บ ค่ะ
นายน้อยเนี่ยจะมาที่เนี่ยเป็นประจำทุกวันหลังเลิกงาน
แต่เมื่อวานได้ยินเสียงนายน้อยทะเลาะกับนายสมฤทธิ

เกี่ยวกับทวงเงินรางวัลอะไรนี่แหละนะครับ

เขาทะเลาะกัน

บื้นแล้วสักพักหนึ่งก็

รู้แล้วว่าเป็นลุงคนที่ทะเลาะกันตรงนี้ทีแรก

แต่วันนี้คือเขาคงจะเมามากแหละ

แต่จริงแล้วที่ถามคนที่ซื้อด้วยกัน

แค่นั้นแหละประมาณสักยี่สิบนาทีกลับมาก็ปั้งเลย
เราก็เลยตามไปคุยกับเพื่อนของนายน้อยหน่อยนะ
เป็นพนักงานขับรถส่งน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ

ลุงวินัยบอกว่านายน้อยเนี่ยเขารับจ้างขับรถส่งน้ำแข็งมาห้าหกปีแล้ว

ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครมาจากไหน

ปกติก็นิสัยดีร่าเริง
แต่ชอบแบบวัดดวงเสี่ยงดวง
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะถึงขั้นไปก่อเหตุยิงเขาเจ็บแบบนี้
ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่า

เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นคนที่ไหน

มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกวันคุณเขียนมาสอน

ก็ไม่รู้ซื้อขายอะไรกันยังไงทุกวัน